ดิฉันพูดไม่ผิดเฮฮาน้ำหมากกระจายอันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่านี่คือการแข่งขันเคี้ยวหมากค่ะคุณ
ตำตำกันไปคุณยายสนุกสนานมากเกิดมาเพิ่งจะเคยอ่านข่าวการแข่งขันตำหมาก
ปกติก็ตำหมากกันอยู่แล้วแต่นี่คือเอามาเป็นการแข่งขัน
คือปกติการแข่งขันลีลาเนี่ยเราจะเห็นตำส้มตำลาบ
แต่นี่คือการแข่งขันเคี่ยวหมากนะคะตำหมากกินหมากกันแบบนี้
ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลตะโนดอำเภอสุโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ที่นี่เขามีการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเชื่อมความสามัคคีนะคะ
ปีนี้เนี่ยนับว่าเป็นการจัดการแข่งขันปีแรกหลังจากโควิดระบาดหนัก
โอ้โหงานนี้ไม่มีใครติดยาเลย ใช่ติดหมากกันหมดเลย คุณรู้ไหมคุณเคย
พูดตรงคุณเคยลองเคี้ยวหมากไหม
ผมเคยครั้งหนึ่งตอนสมัยเด็กแบบว่าตำหมากเนี่ยให้คุณยายก็คืออาม่ามะ
ตำไปเลยเราก็สงสัยเด็กแล้วก็เอานิ้วก้อยเนี่ยปาดขึ้นมาแล้วก็เคี้ยวดู
เป็นไง โอ้โหคายแทบไม่ทัน คือคนไม่ชอบคนไม่ชิน
เผ็ดซ่า เด็กด้วยอยากรู้รสชาติเป็นไงเท่านั้นแหละเลิกเลย
ในการแข่งขันนะคะเขาจะมีกีฬาหลากหลายประเภทนะคะแล้วก็มีชาวบ้านมาจากทั้งสิบสองชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม
ไฮไลท์กีฬาที่เป็นสีสันสร้างความสนุกสนานและเสียงหัวเราะมากเลย
ก็คือเนี่ยการแข่งขันเคี้ยวหมากของกลุ่มผู้สูงอายุในสิบสองหมู่บ้าน
คือต้องบอกว่างานที่นี่เขาน่ารักมากนะเพราะว่าเขาจัดแบบว่าทุกรุ่นมารวมกันได้
ผู้สูงอายุก็มีการแข่งขันประเภทของเขาแบบนี้ไงคะซึ่งแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะส่งตัวแทนมา
เป็นผู้สูงอายุรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายผู้เข้าแข่งขันทุกคนกติกานะคุณจะต้องเคี้ยวหมาก
แข่งบ้วนน้ำหมาก มาวัดว่าใครเยอะกว่ากัน คือเอาน้ำหมากเนี่ยนะ โอ้ตายแล้ว
เริ่มการแข่งขันปั๊บผู้เข้าแข่งขันทุกคนโอ้โหตำหมากเคี้ยวหมากกันสนุกสนานนะคะ
ไม่ใช่ตำอย่างเดียวเคี้ยวอย่างเดียวลุกขึ้นเต้นด้วยค่ะคุณ
เพื่อเหมือนทำให้น้ำหมากมันออกมาเยอะเต้นไปเต้นมาน้ำหมากกระเด็นติดเสื้อผ้าก็มีเหมือนกัน
บอกเลยว่ากองเชียร์ก็สนุกสนานนะทั้งโอ้โหหัวเราะไปเชียร์ไป
การแข่งขันเคี้ยวหมากในครั้งนี้นะคะจริงเขาจัดขึ้นเพื่อให้กลุ่มคนสูงอายุเนี่ย
มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาด้วยอย่างที่บอก
แล้วก็เป็นการส่งเสริมวิถีชีวิตของคนในชนบทโดยเฉพาะผู้สูงอายุน่ะชอบเคี้ยวหมากนะคะ
แล้วคนแก่ชอบเคี้ยวหมากในปัจจุบันต้องบอกว่าเริ่มน้อยลงน้อยลงเนอะ
ในสมัยก่อนเราจะเห็นเนาะคุณยายเราเนาะก็จะมีอยู่
แต่ว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันเขาไม่ได้มีการเคี้ยวหมากแล้ว
อันนี้ก็เลยเหมือนเป็นแบบว่าการแข่งขันที่พูดถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านในชุมชน
ซึ่งก็เหมือนเป็นการอนุรักษ์เอาไว้ด้วยเนาะ
ที่เห็นนะโอ้โหผู้สูงอายุที่นี่แข็งแรง

คุณยายจะกินสากแล้วนะคะ

เอาให้หมดทุกเม็ดเลย

อย่างผู้สูงอายุน่ารักมากเนาะ